วันนี้ปลุกความคึกคักรับต้นปีกันเลยทีเดียวนะคะ

มาจัดคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย

มันเยอะจริงคุณต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตแห่งปีนะคะ
เตรียมเปิดเวทีรับเดือนแห่งความรัก
ที่ได้รวบรวมเอาศิลปินร็อกแถวหน้าของเมืองไทย
ขึ้นเวทีระเบิดความมันให้กับการครบรอบ สิบเก้า ปีของค่ายนั่นเอง
แล้วรู้ไหมว่างานเขาไปจัดที่ไหน

เพราะว่าเขาไปจัดกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ

ดิฉันก็คิดอยู่ว่าศิลปินทั้งค่ายเขาไปยืนสนามก็เต็มแล้วไหม

เมื่อวานนี้เขาก็จัดแถลงข่าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

คุณบอกเลยว่าบัตรกว่าห้าหมื่นใบเนี่ย
ขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ
ศิลปินที่ดึงดูดมาขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้
เรียกได้ว่าดึงดูดคนด้วยแล้วก็ดึงดูดแฟนคลับทุกอย่างเลยนะครับ
บอกเลยว่านอนสต๊อปแน่นอนเก้าชั่วโมง

โปเตโต้ เคลียร์ บิ๊กแอร์ ทเวนตี้ไฟว์ อาว ลาบานูน เอ บี โนมอล เดอะมูส ค็อกเทล พาราดอก พลพล หนุ่มกะลาปามี่ และอีกมากมายค่ะ

เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์เขาหน่อยค่ะ
ก็ความพิเศษอยู่ตรงนี้หมดแล้วฮะ
วงที่จะขึ้นเล่นนี่คือความพิเศษที่อยู่
เพื่อเล่นโชว์วันนั้นแล้วก็รีดพลังทุกอย่าง

และสิ่งที่พิเศษกว่าก็คือที่ทุกคนพยายามพูดถึงก็คือแฟนเพลงของทุกวงดนตรีที่จะมารวมอยู่ในที่ที่เดียวกัน

ผมว่าเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขร่วมกัน
ยังไงก็ตามสำหรับคนที่มีบัตรนะครับผมว่า

ผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วเรามองไปข้างล่างพี่เต๋าจำรถพยาบาลจำนวนมากได้ไหมฮะ

มันเยอะมากแล้วก็เราอยากให้เราไม่อยากเห็นใครป่วยหรือเจ็บป่วย
ได้แค่ได้ป่วยจากการมาดูคอนเสิร์ตคราวนี้อยากให้ทุกคนเตรียมร่างกายให้ดีที่สุด
แล้วเราก็จะเตรียมร่างกายแบบดีที่สุดไปต้องกลับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งจริง
แล้วเราไว้เจอกันที่ราชมังคลากีฬาสถานครับผม

ไม่ได้มีบัตรให้เราเราก็หาบัตรไม่ได้เหมือนกันแหละ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยสร้างปรากฏการณ์จริง
ทั้งในทวิตเตอร์นะคะเฟซบุ๊กอินสตาแกรม
ควานหาบัตรคอนเสิร์ตนี้กัน

แต่ถ้าใครไม่ได้ก็เสียใจจริงค่ะคุณผู้ชม